รู้ตัวคนร้ายที่ควงมีดข่มขู่
พยายามที่จะข่มขืนนักศึกษาสาวได้แล้ว
ปรากฏว่าเป็นอย่างที่คุณขวัญบอกเลย

เพราะว่าเคยคบหากับนักศึกษาสาวรายนี้มาก่อนด้วย
อะค่ะ หยุดเลยหนูเห็นนะ หยุดเลยค่ะ พี่จะทำอะไรอะ พี่เป็นผู้ชายนะคะโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ อย่านะครับอย่านะ ทำไมเงียบไปอะ พี่ทำอะไรพี่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงเหรอ พี่ทำได้ยังไงอะ

คือเป็นนาทีที่หญิงสาวคนนี้
ที่อยู่ในห้องเธอร้องนะคะ

ทำให้นักศึกษาที่อยู่ข้างห้องแถวนั้นเขาได้ยิน

ที่มีคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอ

กำลังจะแทงผู้หญิงเจ้าของห้องด้วยนะคะ

ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะวิ่งหนีขึ้นรถกระบะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นภายในหอพักแห่งหนึ่ง

เจ้าของร้านอาหารตามสั่งซึ่งอยู่หน้าหอพัก

เห็นคนร้ายเนี่ยขับกระบะมาจอดฝั่งตรงข้ามค่ะ

อยู่ด้านหน้าหอพักก็เลยสอบถามว่ามาหาใคร

นักศึกษาสาวผู้เสียหายกลับมาจากเรียน

ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งออกมาพร้อมกับมีด
แล้วขับกระบะหนีออกไปอย่างใจเย็นส่วนผู้เสียหายมาล้มฟุบที่หน้าร้าน
คือร่างเนี่ยโชคเลือดเลยนะคะ ล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ โอ้ย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็บอกว่าทางตำรวจชุดสืบสวนสอบปากคำผู้เสียหายแล้ว
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ
เป็นเพื่อนชายที่คบกันได้ประมาณหนึ่งปี แล้วฝ่ายชายเนี่ยเขาไปทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกเทรลเลอร์
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรี จากนั้นก็เลยติดต่อว่าอาจจะเดินทางมาหากัน
แต่ปรากฏว่าคือฝ่ายชายเนี่ยอยากมีเพศสัมพันธ์ด้วยเลยพยายามจะข่มขืนเธอ
แต่ผู้หญิงไม่ยินยอมไงคะก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ
ไม่รู้นำมีดที่อยู่ในห้องพยายามจะมาทำร้ายเธอ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวนะคะและทราบสถานที่ทำงานของผู้ก่อเหตุแล้วด้วย
เดี๋ยวก็คงติดตามจับกลุ่มตัวเร็วๆนี้ค่ะ อืมจับนี่ก็ต้องจับไปว่านานหน่อยนะ
ไม่งั้นเนี่ยน้องนักศึกษาคนนี้นะคะอาจจะเป็นอันตรายได้เนอะ ใช่ค่ะ
เพราะอยู่ที่นี่เขาก็รู้ที่อยู่ด้วย